ขั้นตอนของการใส่ฝัก ช่างต้องใช้ความระมัดระวังในการเปลี่ยนจากใส่กุบมาใส่ฝัก ซึ่งช่างจะใช้กระดาษฝักที่เป็นกระดาษแก้วแบบเดิมแต่จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นประมาณหกนิ้วครึ่งจำนวน หนึ่ง
แผ่น โดยการใส่ฝักเริ่มตั้งแต่การเตรียมกระดาษฝัก จะต้องทำความสะอาดด้วยการกวาดฝักที่ใช้ถุงหมอนแตะแป้งสอมาเช็ดเช่นเดียวกับการกวาดกุบ แล้วจึงจะนำกุบหรือทองมาเรียงให้ตรงกันในแต่ละชั้น เรียกขั้นตอนนี้ว่าการใส่ฝัก
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน